กันต่อแล้วกันสำหรับใครที่มีเด็กมีลูกเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เวลาพาลูกขึ้นรถไป
ไปกันสองคนแบบนี้แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ไปข้างนอกรถปล่อยให้ลูกอยู่ในรถคนเดียว รถล็อกคุณผู้ชม
มีอีกแล้วค่ะเหตุการณ์แบบเนี้ย เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิบ้านสองเมือง
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะมาช่วยหนูน้อยอายุเพียงแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้น
ซึ่งแม่ของหนูน้อยก็คือนางสาวอริสราเต็กสุวรรณนะคะโอ้ยคนเป็นแม่ดีใจหายใจคว่ำตกอกตกใจไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ในการงัดกระจกประตูรถเนี่ยออกมา
ระหว่างที่ทำการช่วยเหลือหนูน้อยเนอะเด็กขวบสิบเอ็ดเดือนอะ โอ้ยังยังไม่รู้เรื่องอะ
ไม่รู้ภาษาเลย จริงก็ร้องไห้ด้วยความตกใจอะ
ระหว่างนั้นแม่ก็พยายามมองลอดกระจกไปคอยเรียกคอยปลอบไม่ห่างจากตัวรถเลย
ใช้เวลายี่สิบนาทีค่ะก็สามารถเปิดประตูได้สำเร็จ
พอเปิดประตูได้เท่านั้นแหละแม่ก็รีบไปอุ้มลูกออกมาจากรถ
โอ้โหวินาทีที่เปิดประตูได้นะ ค่ะ
แล้วลูกนะเขาก็เหงื่อโชคทั้งตัวน่ะ เพราะว่าไม่มีอากาศ ยี่สิบ นาทีที่ระหว่างการช่วยเหลือน่ะ ร้อน
แล้วก็ตกใจด้วยไงอะไรต่างนานานะคะก็ท้ายที่สุดน้องก็คงเหนื่อยอะ
หลับไปในที่สุดแม่เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถกับลูกมาสองคน
เพื่อที่จะมาซื้อกับข้าวนะคะหลังที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็
เอาล่ะเดี๋ยวจะลงไปซื้อแป๊บเดียวก็เลยปล่อยให้ลูกอยู่ในรถ
พอกลับมาหลังจากซื้อกับข้าวเรียบร้อยปรากฏว่าประตูล็อกทั้งสี่ด้านอะ
ก็คาดว่าลูกน่าจะไปกดเล่นตามภาษาเด็ก
แม่บอกตอนนั้นคือตกใจมากเลยค่ะ
แต่พอตั้งสติได้ก็เรียกคนแถวนั้นให้มาช่วย
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือต่อไป
คุณแม่บอกนะว่าโอ๊ยนี่เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลย
ต่อไปนี้จะไม่ทิ้งลูกไว้ในรถคนเดียวอีกแล้ว
แล้วก็อยากฝากบอกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหลายท่านด้วยที่มีหลานมีลูกเล็กแบบนี้
อย่าประมาทเชียวเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะ

เพราะว่ามีลูกแล้วแล้วก็ไม่เคยทิ้งลูกไว้ในรถ

แล้วสามีก็ร้องออกจากรถไม่ได้

ก็ได้แต่ส่องดูโอ้สบายดีไหมนะ